มาต่อกันที่ไฮไลท์ของศึกยอดมวยไทยรัฐนะคะ
แข่งขันกันไปเมื่อวานนี้มีสีสันที่เกิดขึ้น

เขาขึ้นเวทีไปพร้อมกับหน้ากากแบทแมนนะคะ
ซึ่งมาที่ศึกยอดมวยไทยรัฐสองครั้ง
ชนะน็อกได้ทั้งสองครั้งเลยด้วย
ติดตามได้จากรายงานของคุณเอกชุมพรค่ะ
เอาละครับไฮไลท์ศึกยอดมวยไทยรัฐกับเอกชุมพรนะครับ
มาดูลีลาของนักชกจอมสีสัน
นี่ใส่หน้ากากแบทแมนมาขึ้นชกเลยนะครับ
เดี๋ยวดูพี่เลี้ยงแต่งสไปเดอร์แมนมาเต็มยศ
เหล่าบรรดาซุปเปอร์ฮีโร่บุกไทยรัฐได้แล้วครับ

ขวาหลุดหลังจากนั้นหัวแข้งขวา

ด้วยนะครับแข้งที่สี่แข้งที่ห้าแข้งที่หกโอ้โหเตะไม่เลี้ยงส่งกลับบ้านไปเลยส่วนไฟนี้เจอกับเรือนไทยครับนักมวยคนนี้สายเลือดดีนะครับเป็นลูกชายของอดีตนักชกชื่อดังก็คือเด็ดดวงปอพงสว่างดูจังหวะคล้องวงในครับ
นี่สไปเดอร์แมนแล้วก็ทีมงานจากชห้าพยัคฆ์ครับอยู่ที่มุมด้วย
แทงเข้าขวา วงในโก่งแล้วโก่งแล้วโก่งแล้วเสียบเข้าไปโอ้โหตัดขั้วหัวใจเลยครับ
แม่ ชักดิ้นชักงอนะครับ
โก่งดอกนี้แหลมเหลือเกินโดนเข้าไปจุกเสียดแน่นเฟ้อเริ่มเห็นเปรี้ยวแทบจะคายของเก่า
เดอะแบทแมนนี่มาไทยรัฐสองครั้งชนะน็อกทั้งสองครั้งเลยนะครับ
แล้วเขาบอกว่าการที่ใส่หน้ากากนี่มีเจตนาดีไม่ได้อยากเด่นอยากดังอะไรเลย
แต่ว่าต้องการจะดึงดูดให้เยาวชนหันมาสนใจกีฬามวยไทยเยอะ